ส่วนข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอสุดค่ะ
เพราะว่าทุกเย็นวันเสาร์ต่อจากนี้นะคะ
หน้าจอไทยรัฐทีวีของเรามันจะเปลี่ยนไปตลอด
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไปไปไป คุณผู้ชมจะได้พบกับ ไปไป
ละครไทยรัฐทีวีทีวีทีวี

ว่าจะเป็นยังไงนั้นไปชมสกูลพิเศษนี้เลยค่ะ
ประเดิมละครเรื่องแรกกับดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
เตรียมออกอากาศให้ได้ชมตอนแรกวันเสาร์ที่สิบมิถุนายนนี้เวลาหกโมงเย็น
กับการส่งมอบความสุขผ่านละครแนวโรแมนติกคอมเมอดี้
จากเรื่องราวความรักของคู่พระนางอินดี้อินทัศน์และฮายชุติมา
ที่โคจรมาประกบคู่กันเป็นครั้งแรกแต่บอกเลยเคมีเข้ากันเข้ากัน
เมื่ออินดี้รับบทเป็นเกษตรกรหนุ่มเหนือแต่ต้องพัดถิ่นมาทำงานบ้านทุ่ง
จนได้เจอกับลูกสาวกำนันหายชุติมา
เรื่องราวความรักของคู่กัดจะได้เป็นคู่กันหรือไม่
ก็ต้องช่วยตามลุ้นและเอาใจช่วยกันในละครนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าละครเรื่องนี้ขนความสนุกอัดแน่นครบรถ
สาระและความบันเทิงเห็นได้จากบรรยากาศวันฟิตติ้ง
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่นักแสดงนำในเรื่องมาเจอกัน
นำทีมโดยพระนางของเราพร้อมกับอ๊อฟสุพนัทสมจิตจงจอหอ
และท็อปดารณีนุษย์มาเสริมทัพความฮา
รวมถึงสองสาวผู้ประกาศข่าวที่แฟนไทยรัฐทีวีคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
อย่างเชอรี่และใบตอง
ฟิตติ้งแต่ละคนยังจัดเต็มขนาดนี้
บอกเลยในจอจัดเต็มความสุขคูณสิบแน่นอน
สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเจอกันครั้งแรกนะคะกับพี่อินดี้อินทัศน์นะคะ

ได้เจอที่ไหนเจอในทีวี

แต่ว่าวันนี้ก็แบบมีโอกาสได้เจอตัวจริงก็ดีใจมากค่ะ

แล้วค่ะ อันนี้ดาราท่านสองค่ะ
รับบทเป็นภรรยาลับภรรยาน้อย
เล่นยากมาก เฮ้ย รับบทเป็นหนูนาเป็นเกษตรจบใหม่นะคะ
ก็เรียบร้อยน่ารักสดใสสมวัยเหมือนหน้าตาเลยค่ะ
เชื่อว่าเรื่องนี้จะผ่านไปได้แม้ว่าจะเป็นเรื่องแรกของเรา

ชมหน้านักแสดงก็เป็นการการันตีความสนุกได้เป็นอย่างดีแล้ว
ครั้งนี้ยังได้นักแสดงมากฝีมืออย่างพี่ธัญญาธัญเรศ
ประเดิมงานผู้จัดให้กับไทยรัฐทีวี
ด้วยประสบการณ์ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน การันตีได้เลยว่าผล
มาพูดคุยทำความเข้าใจตัวละคร
ซึ่งตัวแทนนักแสดงอย่างอินดี้ไฮและออฟ
ก็พร้อมใจกันรับประกันความสนุกของเรื่องนี้ว่าห้ามพลาดค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือมีการ fitting กันไปแล้ว

แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ามา read through มาเวิร์กช็อปกัน
ก็มีการแบบว่าพูดคุยกันมากขึ้นค่ะ
ก็เริ่มทำความสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ

อีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นเรื่องของ สำเนียงของภาษาเหนือ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นการบ้านที่เราต้องไป ดี้ต้องไปทำเหมือนกัน
ใช่ก็ว่าไม่เคยเล่นแบบพูดอีสานพูดเหนือพูดใต้ไม่เคยเลย
อันนี้เป็นเรื่องแรกเป็นครั้งแรกที่แบบ อาจจะต้องมาเปลี่ยน
ต้องพูดยังไงให้คนเชื่อว่าอ๋ออันนี้มันพูดได้จริงอะไรอย่างนี้ครับ
เล่นเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่ได้ห่างจากตัวเองเท่าไหร่

เป็นคนแบบสีสันแล้วก็ตลกอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่งนะคะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ นับถอยหลังรอชมความ
สนุกของละครดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี ตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ เวลา หกโมงเย็นนะคะ สนุกแน่นอนบอกเลยว่าการันตีจากการที่ไปคลุกคลีกองถ่ายมา

อยากให้คุณผู้ชมเปิดใจแล้วก็ติดตามได้เลย
ละครไทยรัฐที่เอาใจแฟนไทยรัฐแบบถูกจุดถูกใจแน่นอนนะ
โมงเย็นวันเสาร์ที่สิบมิถุนายนตอนแรก
เปิดรอไว้เลยตั้งแต่เช้ายาวไปเลยค่ะ
ได้ความสนุกสนานด้วยนะคะได้เสียงหัวเราะด้วย
ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแนวเกษตรกรด้วยนะจ๊ะ